จากหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ

แล้วก็เติมเต็มความรักความอบอุ่นกัน

จัดขึ้นที่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายครับโอ้โหตอนนี้บอลลูนพร้อมที่จะนำเอาคู่รักนะครับ
ที่ตอนนี้เองเขากำลังจดทะเบียนอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับขึ้นไปบนท้องฟ้าครับ
เพื่อที่จะชมความสวยงามของเมืองเชียงรายนะครับที่ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยแม่ไม้นานาพันธ์
ดอกไม้เมืองหนาวนะครับที่กำลังบานสะพรั่งเลยทีเดียวเดี๋ยวไปเดินดูข้างในดีกว่าครับ

บอลลูนกำลังจะเตรียมตัวทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเมืองเชียงรายนะครับ เพื่อที่จะนำคู่รักจากหลากหลายประเทศนะครับ
ขึ้นไปชมความสวยงามของเมืองเชียงรายในเช้าวันนี้ไปเติมเต็มบรรยากาศความรักกันนะครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นบอลลูนจากประเทศเยอรมนีนะครับบินตรงมาที่นี่นะครับเพื่อที่จะเอาความสวยงามของบอลลูนนะครับ
มาเติมเต็มความรักในวันนี้นะครับที่สิงห์ปาร์คเดี๋ยวเราดูบรรยากาศตอนที่บอลลูนขึ้นกันนะครับว่า
ถ้าเกิดบอลลูนทั้งหมดนี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับจะสวยงามแค่ไหนโอ้เยอะแยะจริงๆ
คุณผู้ชมครับตอนนี้บอลลูนจากหลากหลายประเทศ สี่สิบ กว่าลูกขึ้นไปบนท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่งความรักจากคู่รักที่วันนี้มารวมกันเติมเต็มความรักในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับ
ที่สิงห์ใต้แห่งนี้เป็นภาพที่อลังการจริงนะครับอยากให้ทุกคนมาชมกับตาครับ
บอลลูนเหล่านี้เนี่ยจะยังถูกจัดแสดงให้กับทุกคนได้มาชมกันต่อเนื่องนะครับไปจนถึงช่วงวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ
และสำหรับใครที่จะมาท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยนะครับอยากที่จะมาสัมผัสความหนาวเย็นไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
เพราะว่าในช่วงเช้าที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้เนี่ยอุณหภูมิยังคงเย็นสบายนะครับต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียส
เพราะว่ายังคงมีอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่อยู่นะครับ

อุณหภูมิก็จะมากกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ดังนั้นอากาศที่แตกต่างกันระหว่างช่วงเช้า
แล้วก็ช่วงกลางวันที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

ก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่วงจังหวะที่จะได้ชมภาพความสวยงามของดอกไม้

สังเกตว่าภูเขายังสามารถที่จะเห็นเป็นทิวเขาได้อย่างชัดเจนนะครับ
นั่นก็หมายความว่าปัญหาหมอกควันนั้นยังส่งผลกระทบต่อตัวเมืองเชียงรายไม่มากนักนะครับ
ดังนั้นใครจะมาก็สามารถที่จะยังคงมาได้
นี่ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายของฤดูหนาวปีนี้แล้วนะครับ
ยังไงก็อยากให้มาเติมเต็มความสุขกันที่นี่กัน
กับงานบอลลูนนานาชาติครั้งที่สี่ครับที่สิงห์ปาร์คแห่งนี้ครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ